คุณผู้ชมครับช่วงนี้มาร่วมอนุโมทนากับคุณตาคุณยายสองท่านนี้หน่อยครับ
เอาที่นาผืนสุดท้ายที่มีอยู่ถวายให้กับพระลูกชายที่บวชอยู่
ไปสร้างเป็นวัดเพื่อให้พระพุทธศาสนาอยู่คู่กับพวกเขาต่อไป
คุณผู้ชมครับหัวใจพองโตมากนะฮะนับถือตายายสองท่านนี้มาก
เรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่โดยเพจเฟซบุ๊คอุทยานธรรมดงยางศรีสะเกษนำคลิปตายายจัดพิธีทำบุญ
พระสงฆ์สิบรูปนั่งสวดมนต์กลางที่ดินผืนใหญ่โล่งแบบนี้นะมีต้นไม้แล้วก็มีการเอาดินไปถมเอาไว้แล้ว
ทำพิธีแบบเรียบง่ายครับคุณผู้ชมมีชาวบ้านไปร่วมกันไม่กี่คน
จากการตรวจสอบทราบว่าภาพนี้คุณตาคุณยายอายุ แปดสิบ ปีแล้วทำพิธีถวายที่นาผืนสุดท้ายที่ทั้งคู่มี
ให้กับพระลูกชายเพื่อนำไปสร้างเป็นวัดทำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาครับ
ทางเพจบอกเพิ่มเติมว่าพระลูกชายของคุณตาคุณยายคือพระสุพรรณยอดสิงห์
จะนำที่ดินแปลงนี้ไปสร้างเป็นที่พักสงฆ์โพธรรมพุทธบุตรที่บ้านโพนโกอำเภอโพนโกตำบลโพนโกอำเภอพนมจังหวัดสุรินทร์นะฮะร่วมอนุโมทนาด้วยครับ